ดูเมนูช่วงหน้าฝน
ต้องมีวัตถุดิบสำคัญก่อนก็คือแมงจีนูนค่ะ

เขาออกหาตอนกลางคืนเลยเพราะเป็นช่วงเวลาที่แมงจีนูเนี่ยไปหาอาหาร

ช่วงเวลาดีแบบนี้รีบไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ตามชาวบ้านนะคะไปที่ชุมชนตลิ่งชันตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ครับ
ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ต้นไม้นานาพันธุ์เริ่มแตกยอดใบอ่อนแล้ว
ใบอ่อนนี่แหละเป็นอาหารของแมลงนานาชนิดโดยเฉพาะแมงจีนูน

มันจะออกมากินยอดอ่อนใบไม้นี่ไงเกาะอยู่ตามยอดไม้แบบนี้
ชาวบ้านบอกเลย รูดไปรูดมาเจอมดนั่นน่ะ

ชาวบ้านบอกตอนนี้นะเป็นช่วงเวลาดีเลยค่ะ
เลยออกมาจับแมงจีนูนจะไปทำอาหาร
ทานเยอะก็เอาไปขายต่อนั่นแหละ
ว่ากันว่าราคาแมงจีนูนเนี่ยสูงถึงสองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลย
ได้รู้ความพิเศษของมันแล้วไปตามไปเลยค่ะ
วิธีการจับแมงจีนูนนะจะใช้ไฟฉายเนี่ยส่องไปตามต้นไม้
โดยเฉพาะต้นที่มันมียอดอ่อนนะคะ
งจีนูนจะชอบเกาะอยู่คุณสังเกตให้ดี
นะแล้วพอเห็นปุ๊บใช่มะขามมะขาม

รุดออกมาได้แบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยเห็นไหม เออง่ายๆเลยแต่ถ้าหากว่าต้นไม้ไหนเนี่ยอยู่ ครับ
งเกินไปเขาจะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือใช้
น้ำตัดก้นขวดแล้วนำไปต่อกับไม้ให้มันได้ความยาวอะค่ะ
แล้วก็ไปสอยให้มันหล่นลงมา

ชาวบ้านบอกโอ้โหได้เยอะเลยสี่ห้ากิโลกรัมนู่นแหละ
เอาไปขายต่อสร้างรายได้ต่อวันเนี่ยพันบาทเลยนะ

เออแมคคาเดเมียเอาจริงมันเหมือนนะเนี่ย
มีความคล้ายอะมีความคล้ายนะคะ

ก่อนจะทานคุณแกะปลีกเด็ดปีกแข็งมันออก

เออแกะปีกเด็ดปีกมันออกก่อน

คั่วกับใบกะเพราใบมะกรูดนิดนึง
แล้วแต่สมัยสมุนไพรบางคนจะใส่พวกตะไคร้ว่ากันไปเนาะ

คุณเชื่อไหมคุณผู้ชมที่ดูอยู่เหมือนผมเลย

อะไรครับไม่มีฮะไม่เคยกินแต่อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะ